บอกว่าคบหาดูใจกับผู้ชายคนนี้
ซึ่งเป็นตำรวจยศสารวัตร

ก็ซื้อบ้านเพื่อจะลงหลักปรักฐาน

กระทั่งวันดีคืนดีเหมือนกับฝ่ายชายตีตัวออกห่างไป

บุกมาที่บ้านเธอกลางดึกช่วงตีหนึ่ง
งัดมาแบบนี้สามครั้งแล้ว

ด้วยความที่ฝ่ายชายเป็นตำรวจและมีปืน

ค่ะ เธอบอกว่าเนี่ยอดีตแฟนนุ่มที่เคยคบหาดูใจกันมาหลายปี

บุกเข้ามาบ้านของประชาชนในช่วงดึกดื่นได้ยังไงเนี่ย
แม้จะเคยเป็นแฟนกันก็เถอะแต่คุณกับฉันเลิกกันแล้วนี่
ตีหนึ่งสิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ผู้เสียหายบอกว่าอดีตแฟนเนี่ยไม่ได้บุกเข้ามาครั้งนี้ครั้งแรกนะ
สามครั้งแล้วครับประตูบ้านพังเสียหายด้วย
ลงพื้นที่ครับไปคุยกันกับผู้หญิงคนนี้ที่เธอร้องขอความเป็นธรรม
อายุ ยี่สิบเก้า ปีเธอบอกว่ารู้จักกับอดีตแฟน
ซึ่งเป็นตำรวจตั้งแต่ปี หกสาม รู้จักกันผ่านทางโซเชียลมีเดียครับ
ครั้งแรกที่รู้จักกันรักแรกพบแหมอะไรอะไรมันดีไปหมดเลยเธอบอก
ดูข้อมูลหน้าจอครับตอนนั้นที่รู้จักกันฝ่ายชายนิสัยดีอ่อนโยนสุภาพ
เวลาผ่านไปประมาณขวบปีหนึ่งครับพฤศจิกายนหก
ตัดสินใจซื้อบ้านที่ตัวเมืองสมุทรสาครเพื่อจะอยู่กันกับฝ่ายชายนั่นแหละ
ก็รักกันมาขนาดนี้แล้วตกล่องปล่องชิ้นครับนี่นะฮะก็ซื้อบ้านโดยที่มีชื่อฝ่ายหญิง
ถือครองกรรมสิทธิ์ ในช่วงแรกๆเดือนแรกๆฝ่ายชายช่วยออกค่าผ่อนบ้านให้
เวลาผ่านมาอีกประมาณเกือบหนึ่งปีครับแปดตุลาคมปีหกห้าเธอและอดีตแฟนเข้าพิธีมั่นหมายกัน
ฝ่ายชายซึ่งเป็นตำรวจนำแหวนมาเป็นของมั่น ไม่มีเงินสินสอดนะครับเพราะเห็นว่า อืม
เงินหลายแสนเอาไปช่วยในการซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านหลังนี้แล้ว ฝ่ายหญิงเอง ค่ะ
ก็บอกว่าโอเคฉันไม่ติดใจหรอก เรารักกันจริง มีแหวนมั่นก็โอเคสินสอดไม่เป็นไร อืม
เพราะเงินก็มาลงกับที่บ้านหมด ระยะหลังๆจับได้ว่าฝ่ายชายมีคนอื่น ค่ะ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝ่ายชายไม่กลับบ้านหลายอาทิตย์ แล้วก็ถอนมั่นกับเธอ
แล้วขอเลิกกับเธอ ยังไม่ได้ตกลงกันว่าจะแยกกันอยู่ยังไง
ก็เลยล็อกบ้านเอาไว้ก่อนแหมลูกผู้หญิงอยู่บ้านตัวคนเดียวก็กลัวนะฮะ
อันตรายไง แล้วเธอก็มองว่าบ้านนี้ชื่อกรรมสิทธิ์เป็นชื่อของเธอ
เธอก็คือเจ้าของบ้านก็ต้องดูแลรักษาค่ะ
ตีหนึ่งวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ครับอดีตแฟนบุกเข้ามาแล้วงัดประตูเข้ามา
กรอนบางส่วนพังเสียหาย นี่คือภาพหลักฐานที่เธอเอามาให้ดู อืม
แล้วก็มีภาพที่เธอโชว์ให้ดูเลยครับว่าข้าวของพังเสียหายมีอะไรบ้าง
ฝ่ายชายอ้างเหตุผลอ้าวก็บ้านหลังนี้ผมก็ช่วยผ่อน
ผมก็ซื้อทรัพย์สินเฟอร์นิจงเฟอร์นิเจอร์ซื้อเข้ามาแต่งในบ้าน
ผมมีสิทธิ์จะอยู่บ้านหลังนี้คุณจะมาล็อกกรอนลงกรอน

ทุกครั้งผู้หญิงบอกนะครับเขาจะปิดระบบวงจรปิด
ปิดสัญญาณระบบความปลอดภัยในบ้านทั้งหมด
เอายังไงต่อดีด้วยความเป็นลูกผู้หญิงตัวคนเดียว
ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านนี้ไปอยู่บ้านพ่อกับแม่ก่อนครับ
กลัวเรื่องของความไม่ปลอดภัยเพราะฝ่ายชายเธอบอกว่าเขาอารมณ์ร้อน
แล้วก็มีปืนด้วยอีกทั้งเธอชัดเจนว่าเธอไม่ต้องการให้อดีตแฟน
มาอยู่ร่วมบ้านมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันอีกแล้ว แต่ฝ่ายชายเขาไม่ยอม ค่ะ
ก็เลยไปแจ้งความแล้วก็ร้องไปยังต้นสังกัดของฝ่ายชายครับ
ตอนนี้เรื่องอยู่ระหว่างการไกล่เกลี่ย ดูฮะบางวันก็มาในชุดเหมือนกับชุดสุภาพ
เสื้อเชิดแล้วก็กางเกงสแล็กแบบนี้นะครับ ผู้หญิงบอกเพิ่มเติมครับ
คลิปที่เคยถูกฝ่ายชายต่อว่าช่วงจังหวะที่คบหาดูใจกัน
ถ้าหากว่าคุณนักข่าวไม่เชื่อ คุณผู้ชมยังไม่เชื่ออืม
เธอเลยขอโชว์หลักฐานหลักฐานชิ้นนี้ครับ
นี่คือคลิปหลักฐานที่ผู้หญิงเธอบอกว่าดูเขาพูดกับหนูสิ
ขึ้นมึงขึ้นกูแล้วตะคอกเสียงดังแบบนั้นน่ะ วันนี้เดินทางไปเปลี่ยนกุญแจบ้าน ค่ะ
ฝ่ายชายก็ยังยืนยันคำเดิมไม่ขอย้ายออกเพราะบ้านหลังนั้นผมก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
ถ้าอยากได้บ้านไปฟ้องเอา แล้วจะขออยู่ต่อถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้ครับ
นี่เพิ่งต้นเดือนเองนะฮะ อีกตั้งหลายสิบ วัน นั่นน่ะสิคะ
ทำไมล่ะ ผู้หญิงบอกว่าเขาให้เหตุผล อยู่ระหว่างซื้อบ้านหลังใหม่
ดังนั้นช่วงนี้ก็ขออยู่บ้านหลังนี้ไปก่อนแล้วทุกวันนี้อดีตแฟนคืออยู่ฟรี
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดฝ่ายหญิงเป็นคนออกเงินเองครับ ออกเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
แต่ตัวฝ่ายหญิงไม่ได้อยู่บ้านเพราะกลัวไปอยู่บ้านพ่อและแม่ไง
แล้วผู้ชายก็คือมาอยู่แบบสบายใจเฉิบแบบนี้เลยเหรอ เธอเคยคิดจะขายบ้านนะครับ
แต่เธอก็มานั่งคิดอีกทีทำไมฉันต้องขายด้วยอะ อืม
ก็ในเมื่อมันเป็นกรรมสิทธิ์ชื่อของฉันดังนั้นวันนี้ในฐานะลูกผู้หญิง
แม้จะมองดูว่าเธออ่อนแอแต่เธอขอลุกขึ้นมาปกป้องสิทธิ์ของเธอลองฟังครับ
ทางผู้ชายก็พูดกับดิฉันว่าให้ดิฉันไปฟ้องขับไล่เขา

จะย้ายออกสิ้นเดือนมีนานี้

ทุกวันนี้ดิฉันไม่กล้ากลับเข้าไปอยู่ที่บ้าน
เพราะว่าด้วยความโมโหความรุนแรงของเขา

ถ้าจู่เขาจะมายิงดิฉันขึ้นมา

กลับเข้าไปอยู่ในบ้านของตัวเองต้องไปอาศัยอยู่ที่ที่บ้านอื่น อันนี้คือเรื่องราวจากฝ่ายหญิงใช่ไหมคะเราได้คุยกับฝ่ายชายด้วยนะที่ว่าเป็นอดีตแฟนนะคะ

ซื้อเฟอร์นิเจอร์ไปเนี่ยห้าแสนกว่าบาท

ผมก็ผ่อนมาตั้งแต่งวดแรก

ไอ้เรื่องชู้สาวอะไรเนี่ยไม่มีเลยไอ้เรื่องข่มขู่ก็ไม่มีเหมือนกัน
ถามว่าตอนที่อดีตแฟนผมโทรแจ้งตำรวจผมก็อยู่ตรงนั้น
ผมยังถ่ายคลิปไว้ด้วย ส่วนปัญหาตอนนี้เนี่ยก็มีผู้ใหญ่มาเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยให้แล้ว
ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าผมจะอยู่ที่บ้านหลังนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคม
ทีนี้ก่อนหน้านี้เอาจริงนะพี่ฟังฝั่งผมบ้างแล้วกัน ครับ
อดีตแฟนสาวส่งแชทไลน์มาหาผม บอกว่ารัก
บอกว่าขอโอกาสเริ่มต้นใหม่แล้วบอกว่าจะผ่อนบ้านเองด้วย
ผมบอกไว้เลยนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมข้อความเนี้ยเขาเอาให้เราดูบอกว่าเนี่ย
เขามาง้อบอกรักอยากโอกาสเริ่มต้นใหม่แต่เขาพูดเลยว่าผมไม่กลับไปแน่
คุณลืมไปแล้วเหรอว่าผมก็มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้ ผมไม่ใช่คนนอก
ผมเป็นคนที่อาศัยอยู่บ้านหลังเนี้ยมาเป็นปี ถึงคุณจะถ้าคุณจะให้ผมออก
คุณก็ใช้กระบวนการสิครับคุณก็ไปฟ้องขับไล่ผมออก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
เขาบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยเพิ่งย้ายมาหนึ่งเดือน
ยังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ระหว่างการอบรมเข้ารับตำแหน่งสารวัตรสอบสวน

ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบถ้าตรวจสอบแล้วพบความผิดทางอาญา
หรือว่าความผิดที่ทำให้ต้นสังกัดเกิดความเสียหาย
ก็จะมีการลงโทษทางวินัยแน่นอน
เรื่องนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรมาให้ข้อมูลนะคะบอกว่า
เคสแบบนี้บ้านหลังนี้จะถือเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมค่ะ
ถึงแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็มีสิทธิ์ฟ้องและขอแบ่งเงินคนละครึ่งได้
แต่ถ้าทั้งคู่เลิกกันแล้วแล้วฝ่ายชายยังอยู่ในบ้าน
ไม่ถือว่าบุกรุกนะคุณคิง
เพราะความผิดนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อบุกรุกบ้านคนอื่น
แต่นี่เขามีกรรมสิทธิ์ร่วมกันเพราะฉะนั้นไม่ถือว่าบุกรุกค่ะ
ถามว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไรทนายรณรงค์แนะนำแบบนี้
ฝ่ายหญิงควรขายทรัพย์สินแล้วแบ่งกันคนละครึ่งและใช้หนี้ด้วยกัน
ส่วนเฟอร์นิเจอร์ที่ฝ่ายชายซื้อมาที่บอกห้าแสนกว่าบาทเนี่ย
ให้ถือว่าซื้อมาใช้ด้วยกัน ไม่ใช่ซื้อให้โดยเสน่หาค่ะ ถือเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมนะครับ เพราะว่าได้มาในระหว่าง
ที่ทำมาหาได้มาด้วยกัน แม้ไม่ได้จดทะเบียนสมรสเป็นผัวเมียกันเป็นสินสมรสก็ตามมีสิทธิ์ฟ้องขอแบ่งกันคนละครึ่ง หนี้สินทรัพย์สินก็แบ่งคนละครึ่งได้แต่มุมนึงครับถามว่าอ้าวแล้วพอเลิกกันแล้วผู้ชายยังอยู่ในบ้านต่อได้ไหมดำเนินคดีฐานบุกรุกได้หรือเปล่าถ้าเขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อยู่แม้ชื่อจะเป็นของฝ่ายหญิงแต่เขาเข้าใจและเขาสำคัญว่าเขามีสิทธิ์ในบ้านหลังดังกล่าวความผิดฐานบุกรุกไม่เกิดนะครับ
ความผิดฐานบุกรุกจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อไปบุกรุกบ้านของคนอื่น
ถ้าเป็นบ้านที่ตัวเองมีกรรมสิทธิ์อยู่ด้วยเนี่ยอันนี้ไม่เป็นความผิดทางกฎหมาย
นี่ความรู้ใหม่เหมือนกันนะคะต่อให้ชื่อจะเป็นชื่อเรา
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าได้บ้านหลังนี้มาในขณะที่ทำมาหากินร่วมกันมา
แม้จะไม่จดทะเบียนถือเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมคุณคิงไม่ถือว่าบุกรุก
คือคุยกันด้วยเหตุและผลคุยกันดีน่าจะดีที่สุด

เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรนะฮะ